แม้ว่าอีกสองวันก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขัน
อย่างเป็นทางการแล้วที่หางโชว์ประเทศจีน

เสมอกับบาเรนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
เจอกับเกาหลีใต้ที่ก็เป็นหนึ่งทีมที่จะคว้าเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
เพราะว่าเกมแรกเนี่ยเอาชนะคูเวทมาเก้าประตูต่อศูนย์นะครับ
ซึ่งโค้ดอิสระศรีฮโลเองก็มีการไปสเกาะเกาหลีใต้แล้วนะครับ
แม้ว่าจะดูแล้วเนี่ยอาจจะสู้ลำบากแต่ก็ต้องสู้ให้เต็มที่นะครับเพราะว่ารายการนี้เนี่ยนอกจากอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วเนี่ยอันดับสามที่ดีที่สุดก็มีผลต่อการเข้ารอบนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมเบาๆครับเพื่อฟื้นฟื้นฟูสภาพร่างกายโค้ชละอิสระศรีทโลก็กล่าวว่า
ในเกมแรกยังต้องปรับปรุงแก้ไขในเรื่องความสัมพันธ์ในทีมนะครับ
ที่ยังติดขัดอยู่บ้างนะครับก็ได้ชมเกมเกาหลีใต้แล้วก็ที่เจอกับคูเวต
แล้วเกาหลีใต้ก็ชนะเก้าต่อศูนย์นะครับก็มองว่า แหมเป็นฟุตบอลที่ห่างกันทุกด้านเลยนะครับ
ส่วนเป้าหมายสองนัดต่อจากนี้โค้ชหละเองก็ยอมรับว่า
ก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่นะครับการเจอเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่หนักแน่นอน
ส่วนกับคูเวทครับต้องทำการบ้านดีน่าจะพอมีโอกาสเอาชนะได้
อยู่ที่เกมในวันนี้ด้วยนะครับ ความพร้อมเกมนี้ครับทีมทีมไทยเองก็จะได้ทั้งยศกรบุรพา
พงศกรตีศาสตร์รวมไปถึงบุคลีนะครับแล้วก็วริชูทองที่พร้อมจะลงสนามเช่นเดียว
ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นกันหน่อยนะครับ
ของทีมชาติไทยในวันนี้นะครับก็คงต้องจัดชุดเต็มครับ
เพราะว่าเจอกับเกาหลีใต้ที่วันนี้จะมีอีคังอินแข้งจากปารีสแซงเชอร์แมงลงด้วยนะครับ
ผู้สาประตูประกอบไปด้วยนบพลละครพลนะครับ
กองหลังก็จะมีพงศกรตีศาสตร์ คู่เซ็นเตอร์ครับ
แบ็คขวาเนี่ยจะเป็นอภิษฎแบ็คซ้ายนะครับ
อภิษฎแสนศรีคำม้วนนะครับแล้วก็มีวาริชชูทอง
รวมไปถึงชายาพิพัฒน์สุพรรณเภสัชสิทธาบุญล่าสิริมงคลรัตนภูมิ
กิติศักดิ์พุทธจันทร์และกองหน้าตัวเป้าเนี่ย
ก็มีโอกาสจะเป็นพิทักษ์พิมแป้นะครับ
ถ้าใช้แบบนี้คือชุดที่เสมอกับทางบาเลนในเกมแรกนะครับ
ส่วนอีคังอินครับก็ไปรู้จักกันหน่อยนะครับ
นี่ถือว่าเป็นตัวชูโรงของทีมชาติเกาหลีใต้ในชุดนี้นะครับ
เพราะว่าก็มาจากไปเอสเชทีมดังในหลีกของฝรั่งเศสนะครับ
ก็อยู่ทีมเดียวกับคิริยันเอ็มปัปเป้นะครับ
ปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย
อยู่ในทีมเยาวชนของบาเลนเซียในลาลิกาสเปนนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นชุดใหญ่แล้วก็ย้ายไปอยู่กับมายอก้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ผลงานถือว่าดีนะครับทำให้เปเอเชเนี่ยคว้าตัวเขามานะครับ

ทำไป หก ประตูกับ หก แอสซิสต์ในการลงสนาม สามสิบเก้า นัดนะครับ